คุณผู้ชมค่ะพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่พระองค์ทรงมีต่อกองทัพเรือมากมายมหาศาลจริงนะคะ
ทำให้ทุกวันนี้ค่ะกรมอู่ทหารเรือสามารถพัฒนาศักยภาพการออกแบบ
และสามารถต่อเรือตรวจการไกลฝั่ง

ยังเตรียมที่จะต่อเรือดำน้ำขึ้นมาใช้เองอีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษ
เจ้าหน้าที่อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช

ที่กองทัพเรือมีโครงการต่อเรือรบขึ้นมาใช้เอง
ตามพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อให้กองทัพเรือสามารถพึ่งพาตนเองได้
โดยไม่ต้องสั่งซื้อเรือจากต่างประเทศ

เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสหภาพยุโรป
ได้มีโอกาสได้ทอดพระเนตรการต่อเรือของอู่ต่อเรือประเทศเยอรมนี
พระองค์จึงทรงเล็งเห็นขึ้นมาทันทีว่า
กองทัพเรือไทยก็น่าจะมีขีดความสามารถต่อเรือได้เองเช่นกัน
หลังจากนั้นไม่นานพระองค์ได้มีพระราชดำริ
ให้กองทัพเรือออกแบบและสร้างเรือตรวจการใกล้ฝั่ง
ชุดเรือต่อ เก้าหนึ่ง ขึ้นมาใช้เอง
เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธ
และทรงทดสอบเรือในทะเลด้วยพระองค์เอง

กองทัพเรือสามารถออกแบบและต่อเรือชุดเรือต่อ

ขณะเดียวกันยังพัฒนาทักษะขีดความสามารถ

ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วย
ก็ก็เว้นช่วงไปอีกประมาณ สิบห้า ปีนะครับ

พระองค์ท่านก็เสด็จออกมาทอดพระเนตรก็เห็นเรือเรือชุดเก้าหนึ่ง
ไปจอดถวายอารักขาพระองค์ท่านที่ที่พระราชวัง
พระองค์ท่านก็คงทรงนึกได้ครับว่า

พระองค์ท่านก็ทรงมีพระราชปรารภอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ต่อเรือ รักษาฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นนำมาซึ่งความปราบปลื้มใจ

และพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพการออกแบบเรือ

ซึ่งเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม
ปัจจุบันได้พัฒนาไปถึงขั้นสามารถ

เรือหลวงกระบี่ขึ้นมาใช้เองได้แล้ว
ถ้าไม่ได้พระองค์ท่านในครั้งนั้นนะครับ ก็ในในการต่อเรือชุดเรือเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็คงเราคงไม่มาถึงจุดนี้ได้ได้ในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยถูกเคี่ยวกรำจากพระองค์ท่านมา ยี่สิบ ปีนะครับ ที่ที่จะให้หัดเป็นคนต่อเรือสร้างเรือได้เองเนี่ยนะครับ จนณปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะต่อเรือ หกร้อย ตันได้เรามาต่อเรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ตันได้นะครับ เพราะฉะนั้นใน

พร้อมพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้
ที่มีต่อราชนาวีไทย
จนทำให้ทหารเรือทุกนายมีความภาคภูมิใจในศักยภาพ
และขีดความสามารถของกรมอู่ทหารเรือ กองทัพเรือ ดังเช่นทุกวันนี้